ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีกรกฎความรักการทำกุศลสาธารณะจิตอาสา
ผลบุญส่งให้พบคนถูกชะตาผูกไมตรีกันได้ยาว
คนมีรักจะได้เดินทางไกลให้เร่งทำคะแนน
คนมีครอบครัวจะได้ทายาทเพิ่ม
สุขภาพจะมีอาการไอมาคุกคามบ่อยครั้ง
มีภัยหรือเด็กเล็กในความดูแลมีภัยจากอาวุธปืน

การเงินยังมีภาวะดีด้านการเงินต่อไป
มีผลสำเร็จติดต่อธุรกิจเกี่ยวกับการเงิน
ได้ผลตอบแทนทั้งเงินทองและผลประโยชน์ที่ลงไว้
มีลาบลอยครั้งละเล็กน้อยแต่ได้บ่อยครั้ง
การงานได้โยกย้ายแต่งตั้งไปทำงานแผนกใหม่
รับผิดชอบงานมากขึ้นงานหนักและยาก
แต่ก็ทำได้สบายจะเปลี่ยนสายงาน
ย้ายห้องย้ายโต๊ะเปลี่ยนคนมาเป็นหัวหน้า
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
อ่านดวงฉบับเต็มได้ในไทยรัฐออนไลน์